อุดรธานีโอ้โหเขาบอกว่าจะไปแห่ไข่ มดแดง

แย่แล้วก็ให้คนเขาคิดลึกเนี่ย

คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์เพื่อนคนงานค่ะชวนกันไปแห่ไข่มดแดง
แห่ไปแห่มาอาจ๊ะตกใจค่ะ

โอ้โห เงยขึ้นไปดูค่ะมีคนผูกคอตายอยู่บนต้นไม้ใต้ต้นมะขามนะคะ
ทีนี้ก็ต้องร้อนถึงตำรวจเพราะว่าเนี่ยค่ะนี่คือจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ร้อนถึงตำรวจตำรวจต้องลงพื้นที่มาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณป่ารกร้างเนื้อที่สักประมาณห้าไร่
ท้ายหมู่บ้านสแบงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้ว
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเนี้ยไปพบศพผู้ตายชื่อว่านายวีรพงศ์สุขัง
อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ค่ะใช้เชือกไนลอนสีแดงผูกคอตายใต้ต้นมะขาม
คือก็ตอนแรกคิดว่าจะมีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือเปล่า
พอไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งเรื่องของศพเนี่ยนะคะ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มีร่องรอยการต่อสู้
แล้วตำรวจเองคาดว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมานานสักหนึ่งสัปดาห์แล้ว

นี่ค่ะคุณผู้ชมพี่คนนี้แหละชื่อว่านายสุรศักดิ์พรมมา
เป็นคนที่ไปพบศพคนแรกพี่แกเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวพี่แกกับเพื่อนคนงานเนี่ยซึ่งเป็นคนงานก่อสร้าง
เข้ามาทำงานแถวนี้นานสักประมาณหนึ่งสัปดาห์
ช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ยชวนกันไปค่ะ
แห่ไข่มดแดงไปหาไข่มดแดงตามต้นไม้
พอไปถึงจุดเกิดเหตุสิ่งแรกที่เห็นคือ
รองเท้าผ้าใบอยู่ใต้ต้นมะขามหลังจากนั้น
เอ๊ะก็ตั้งคำถามว่าของใครว่ะอย่างว่ะ
มาได้ไงวะมองจากรองเท้าผ้าใบ
เงยสู่ต้นไม้ใต้ต้นมะขามเท่านั้นแหละค่ะ
เห็นศพห้อยตรงเตงตรงเตงตกใจกลัวค่ะ
วิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
แต่ก็ยังมีสติรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ทีนี้เราก็ไปถามญาติของผู้ตาย
ญาติของผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ย
เคยเป็นลูกจ้างโรงงานฆ่าสัตว์
แต่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาภรรยาเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเสียชีวิตเป็นอย่างมาก
แล้วก็ไม่ค่อยไปทำงานคนพอไม่ค่อยไปทำงานเนี่ย
เจ้านายทำไงอะไล่ ออกถูกเลิกจ้างค่ะไล่ออก
ก็เลยยิ่งทำให้เขาเครียดไปใหญ่เสียใจไปใหญ่
ที่สำคัญไม่นานต่อมาลูกชายเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุต้องผ่าตัด
คือต้องเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์มาก ซึมเศร้าสิแบบ
ซึมเศร้าค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เขาบอกว่า
คือลูกชายพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านพัก
ต้องพักฟื้นตอนที่ลูกชายนอนอยู่เนี่ย
ผู้ตายเดินไปบอกลูกชายบอกว่า
เดี๋ยวจะไปบวชที่เมืองพัทยานะ
หลังจากนั้นผู้ตายก็หายไปเลยค่ะ
ขาดการติดต่อไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
จนกระทั่งมีชาวบ้านมาพบว่า
นายวีรพงศ์ผู้ตายผูกคอตายแบบนี้ซะแล้วนะคะ

คือส่งศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
เพราะว่าญาติเองก็บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ส่วนไอ้คนที่ไปแย่ไข่รังมดแดงน่าจะติดใจ
คงจะไม่ได้ไปแห่กันอีกนานละงาน จะวิ่งหนี